และถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปที่โคราชเพราะว่ามันมีร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ต้มยำแต่แปลกตรงที่เขาใส่ข้าวคั่วลงไป
เฮ้ยเขาบอกมันจะเป็นเอกลักษณ์และอร่อยมากนะคะ
หน้าตาจะเป็นยังไงติดตามในช่วงตลอดกิน
ว้าว
ว้าวเป็นไง น่าทานจริงเลย
เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ใส่ข้าวคั่วลงไป

เออมันก็ผสมผสานรสชาติได้อย่างลงตัว
แล้วข้าวคั่วเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบสำหรับชาวอีสานเหมือนกัน

แล้วเอามาใส่ในก๋วยเตี๋ต้มยำแบบนี้ด้วย

เป็นแถวเรียงยาวขาวนั่นน่ะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าร้านนี้เป็นเอกลักษณ์จริง
ร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ทะลักสาขาโคราชค่ะ

พิกัดร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่เลขที่ห้าสาม
ถนนกีฬากลางตะมนต์ในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
เมนูก็มีหลากหลายแต่ว่าเน้นไปที่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ ครับ
ส่วนใหญ่แล้วถ้าใครไปที่ร้านนี้ก็มักจะสั่งก๋วยเตี๋ต้มยำไข่ทะลัก
ที่เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องต้มยำรสชาติจัดจ้านแล้วก็เครื่องแน่นแบบนี้
อีกเมนูหนึ่งที่เหมือนว่าไม่มีที่ไหนก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำข้าวคั่วค่ะ
กลิ่นหอมของข้าวคั่ว จะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นลาบอะ
เหมือนกินลาบแต่ว่ามาในรูปแบบก๋วยเตี๋ยว

แล้วก็เพิ่มหมูเด้งสูตรพิเศษด้วยนะคะ
แล้วที่เห็นเรียงเป็นแถวนั้นก็เป็นเต้าหู้ไข่ไก่
คือมีมากมายหลากหลายจริงนะคะ
อีกหนึ่งเมนูที่จัดเต็มสะใจอยากจะบอกอยากจะแนะนำก็คือ
ต้มยำน้ำข้นอ่าวไทยไข่ทะลัก
ชื่อยาวใช่แล้วเราจะสั่งยังไงสั้นดี

อย่ามาเชื่อดิฉันนะก็สั่งเต็มนี่แหละ

เออก็บอกเลยว่าทุกเมนูเนี่ยคือคุณผู้ชมเลือกสรรได้เลย
ราคาเริ่มต้นเพียงห้าสิบบาทนะถ้าเพิ่มไข่เข้าไป
เพิ่มท็อปปิ้งเข้าไปก็สิบบาทนะ
เกี้ยวทอดสิบห้าบาทซุปสาหร่ายสิบบาทอยากกินอะไรก็ว่ากันไปเนอะ
เจ้าของร้านคือคุณราชันพนมสัยบอกว่าสูตรน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณแท้นี่นะคะ
ได้มาจากร้านก๋วยเตี๋ยต้มยำของเพื่อนที่ชนบุรี
ก็เอามาปรับประยุกต์คัดสรรวัตถุดิบแล้วก็หาสูตรพิเศษใส่เข้าไป
เพื่อให้มันเป็นของร้านนี้โดยเฉพาะนะ
และใครใครที่ชมตลอดข่าวอยู่ตอนนี้

ฟังให้ดีค่ะเพราะว่าทางร้านมีโปรโมชั่นมาฝากด้วย
เพียงแค่คุณผู้ชมไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านนี้แล้วบอกว่า
รู้จักร้านมาจากรายการตลอดข่าวค่ะ
สิ่งที่จะได้รับเพิ่มไปก็คือเกี้ยวกรอบค่ะ
และคุณจะได้รับสิทธิพิเศษนี้นับตั้งแต่วันนี้
ไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
ยาวจนไปถึงสิ้นปีสิ้นปีเลยนะคะ
ซึ่งเกี้ยวกรอบก็บอกเลยว่าอร่อยถูกใจแน่นอนจ้ะ
สนใจแล้วนะจ๊ะจำชื่อร้านให้ดีค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ทะลักอยู่ที่
ถนนกีฬากลางจังหวัดนครราชศรีมานะคะ

เพราะฉะนั้นใครจะไปเมื่อไหร่สอบถามไว้ก่อนได้เลย

ศูนย์ หก สาม สาม ห้า แปด เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งค่ะ บอกว่ามาจากตลอดข่าวเดี๋ยวเขาแถมเกี๊ยวให้ถ้วยหนึ่งใช่ไหมปกติเขาขายนะ ถูกต้อง เออ
แต่เดี๋ยวนี้โปรโมชั่นพิเศษเขาแถมให้ฟรีเลย ถูกต้องจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมค่ะ